คุณผู้ชมครับส่วนความคืบหน้า
หลายสื่อจับตามองไปที่พักไทยรักษาชาติ
หลังจากที่เมื่อวานี้กรกตก็มีความคืบหน้าออกมาแล้ว
เรื่องเกี่ยวกับบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักที่นำเสนอมา
ก็ไม่ผ่านในส่วนของภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
และเมื่อวานี้ผู้สื่อข่าวไปตามติดอยู่ที่พักไทยรักษาชาติ
ตั้งแต่เช้าเลยเห็นว่าตอนแรกเนี่ยนะครับ
ทาง ผู้บริหารพักกรรมการบริหารพัก
รวมถึงหัวหน้าพักอย่างร้อยโทปรีชาพล
จะเข้ามาประชุมกันที่พักแต่ปรากฏรอถึงประมาณห้าโมงเย็น

ก็มีการแจ้งยกเลิกว่าไม่มาประชุมกันที่พักแล้ว
แล้วก็จะไม่มีการแถลงข่าวแล้วนะครับ
เมื่อวานก็ถือว่าแห้วไปหนึ่งวัน
ส่วนวันนี้มีความคืบหน้าที่ทำการพักไทยรักษาชาติ
ยังคงไม่มีการปรากฏตัวของแกนนำพัก
โดยเฉพาะร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักนะครับ
แล้วก็มีการเข้าไปตรวจสอบการตั้งโต๊ะหมู่บูชา
ที่มีการเผยแพร่ภาพออกไปเมื่อวานนี้
ว่ามีการเคลื่อนมีการย้ายมีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ
ซึ่งตำรวจเข้าไปตรวจสอบถึงประเด็นนี้นะครับ
บรรยากาศที่พักไทยรักษาชาตินะครับ
บริเวณถนนแจ้งวัฒนะช่วงเช้านี้
มีตำรวจเดินทางเข้าไปตรวจสอบ

ที่มีพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ได้มีการเผยแพร่ภาพการจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชาภายในพัก
ทำให้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการจัดกิจกรรมพิเศษหรือเปล่านะครับ
เพราะเมื่อวานมีการจัดตั้งไว้ที่ห้องแถลงข่าว
ซึ่งตอนแรกสื่อก็ไปรอนี่แหละฮะ
โมงเย็นจะมีการแถลงข่าวจริงหรือเปล่า
ไปประชุมกันข้างนอกที่ทำการพักและมาแถลงข่าวที่นี่
หรือว่าจะมีผู้บริหารของพักกรรมการบริหารพัก
รวมถึงหัวหน้าพักเข้ามาที่นี่กันแน่
และทำไมถึงจัดตั้งโต๊ะหมู่ตรงชั้น ห้องแถลงข่าว
และอยู่ก็ย้ายไปอยู่ที่ชั้นสอง

ก็ทำให้มีการคาดว่าอาจจะมีการจัดกิจกรรมพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ
แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบวันนี้ได้แจ้งกับสื่อมวลชนว่า
ที่พักนั้นไม่มีกิจกรรมใดเกิดขึ้น
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายโต๊ะหมู่บูชาขึ้นไปชั้นสองของพักแทนตั้งแต่เมื่อวานนี้
ตำรวจนะครับวันนี้ได้เข้าไปตรวจสอบเพียงเฉพาะบริเวณห้องโถงกลางชั้นล่างเท่านั้น
เมื่อไม่พบสิ่งใดผิดปกติก็ได้เดินทางกลับออกไป
และภายในพักวันนี้ก็มีเพียงเจ้าหน้าที่พักคอยอำนวยความสะดวกให้เท่านั้นเองนะครับ
ทั้งนี้มีรายงานว่านางชะยิกาวงนภาจันทร์บุตรสาวของนางเยาวเรศชินวัตร
ซึ่งเป็นนายทะเบียนพักจะเดินทางเข้ามาที่ทำการพักวันนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของนางชะยิกาเหมือนกัน
ที่บอกว่าภาพที่ร้อยโทปรีชาพลไปไหว้พระกับเธอนั้นที่อายุทยานั้น
เป็นภาพที่เกิดขึ้นวันที่สิบกุมภาพันธ์จริง

เพราะว่าคือปกติแล้วเนี่ยร้อยโทปรีชาพลจะใส่เสื้อโปโลที่มีโลโก้พักตลอดนะคะ
แต่ว่าวันที่บอกไปทำบุญวันที่สิบกลายเป็นเสื้อโปโลขาวเฉย

แต่นายทะเบียนพักอย่างนางชะยิกาก็บอกว่า
ยืนยันว่าเราไปไหว้พระกันมาจริง
วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ชี้แจงถึงขั้นตอนการพิจารณายุบพักเพื่อไทยขออภัยขออภัยนะฮะยุบพักการเมือง
หลังจากมีผู้ร้องเรียนให้พิจารณายุบพักไทยรักษาชาติ
โดยระบุว่าเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียน
ก็จะมีการตั้งกรรมการตรวจสอบเบื้องต้นก่อน
ว่ามีมูลเพียงพอหรือไม่
ก่อนเสนอให้ที่ประชุมกกตนั้นพิจารณาว่า
ส่งให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยยุบพักหรือไม่ต่อไป
วันนี้กรกตจะมีการประชุมกันอีกครั้ง
ก็บอกการตั้งคณะกรรมการน่าจะมีจำนวน ห้าถึงเจ็ด คน
โดยน่าจะมีคนนอกเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วย
และเป็นคนนอกที่น่าเชื่อถือ
แล้วก็สามารถสร้างความมั่นใจในเรื่องของบรรทัศน์ได้นะครับ

ปฏิเสธกระแสข่าวที่จะมีการเชิญคนนอก
บอกว่าอ้าวไม่แล้วเมื่อวานบอกว่าจะมีการเชิญนะ

เป็นอำนาจของกรรมการกรกต.
ที่จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเองทั้งหมด

ตกลงแล้วจะมีการเชิญหรือไม่เชิญนะครับ
เพราะวันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ กกต.

ก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของนี่แหละฮะกรรมการ
ในการตรวจสอบกรณีการยุบพักไทยรักษาชาติ